คุณผู้ชมค่ะมาปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชม

ล่าสุดถึงคิวของดิมและทูคัลเลอร์นะคะ
แล้วก็อีกคนนึงข้างนี่เลยค่ะคุณบอสวงสมเกียจนั่นเองนะคะ
แวะมาทักทายบันเทิงไทยรัฐค่ะเลยคว้าตัวหนุ่มดิมนะ
เมาส์มอยถึงเรื่องงานแสดงกับพี่หม่ำค่ะ
แล้วก็บ้านหลังใหม่ที่สร้างใกล้เสร็จแล้วด้วยนะ
ไม่รู้จะเป็นเรือนหอรอแต่งงานหรืออย่างไรนะคะ
หลายคนก็แซวแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
บ้านหลังใหม่ก็อยู่ใกล้กันนะครับอยู่แถวบ้านหลังเดิม
ก็ว่าจะไว้ทำธุระปะปังได้

เจ้าสาวก็ยังมีอยู่แล้วครับอยู่ตรงนั้นแหละอยู่คนเดียวคนหนึ่ง

แต่งอยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวจะตอนไหนเดี๋ยวผมรีบมาแจ้งพี่แจ๊กกะลีน

ชวนเอื่อยแล้วแหมคุณแม่ไม่ชวนได้ไง

ค่ะก็ต้องรอติดตามผลงานของเขาต่อไปนะคะ